เปิดปากกับภาคภูมิ
ชิงเอามีดจี้แล้ว เอามีดจี้แล้ว แล้วก็ค้อนทุบ อ๋อค้อนทุบ
นอนไปผมเลยพาพาเขามา ยัง แล้วตอนตัวทิ้งคลองเนี่ยเขาตายยัง

ด้วยเพราะว่าผมเป็นคนที่แบบไม่อยากจะทำอย่างนี้เลย แล้วแป๊ะทำทำไม
ครับ ผมกลัวว่าแบบเรื่องถึงตำรวจ
ปล่อยปล่อยปล่อยปล่อยปล่อย อย่าครับ น้องอย่าตำรวจ อย่าตำรวจน้อง
อยากจะถามเขาว่าทำไมถึงทำกับเขาขนาดนี้รู้ไหมว่าเขาเป็นเด็กที่กระตันยูมาก
เขาเลี้ยงเขาเป็นหัวหลักของบ้าน ทำไมคุณแบบใจร้ายกับเขาจังเลย
อยากจะรู้จังมีอะไรส่วนตัวป่ะแค้นส่วนตัวหรืออะไรอย่างนี้ป่ะ
ถึงทำกับเขาได้ขนาดนี้เพราะว่าเกินไปเกินไปที่ มนุษย์เขาจะทำอะไรอย่างนี้
จิตใจทำด้วยอะไรก็ไม่รู้
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเปิดปากกับภาคภูมินะครับวันนี้
เราจะคุยกันเกี่ยวกับคดีของน้องก่อย่านะครับ
ก่อย่าเป็นสาวประเภทสองอายุยี่สิบเก้าปี
ท่านคงเห็นข่าวเห็นคดีกันมาวันสองวันแล้ว
น้อง ไปทำงานแถวสวนลุมพินีนะครับเมื่อคืนวันก่อน
แล้วก็ถูกคนร้ายเมื่อสักครู่นี้ ล่อลวงไปแล้วพยายามจะชิงทรัพย
สุดท้ายน้องโอนเงินให้พันสี่ร้อยบาทแต่คนร้ายมันยังไม่หยุดทำร้ายน้อง
แล้วเอาร่างน้องที่แน่นิ่งไปแล้วเนี่ยไปโยนทิ้งคลอง
แถวคลองสองปฐุมธานีสุดท้ายน้องเสียชีวิต
ท่านผู้ชมครับวันนี้เนี่ยแม้ว่าผู้ต้องหาจะถูกจับได้แล้ว
แต่คุณแม่คุณพ่อ ครอบครัวญาติพี่น้อง ยังติดใจ
ติดใจที่ว่าพฤติกรรมการก่อเหตุของผู้ต้องหาเนี่ย
มันโหดร้ายขนาดนี้ ทำคนเดียวจริงเหรอ
แล้วตอนที่จับน้องไปโยนทิ้งคลองเนี่ย น้องยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า
วันนี้ คุณแม่คุณพ่อของน้องก่อย่า ไปยื่นร้องขอความช่วยเหลือ
ขอความเป็นธรรมทางคดีกับทางกระทรวงยุติธรรมด้วยนะครับ
ก็คือท่านเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ว่าที่ร้อยตรีธนกฤษจิตอารีรัตน์
วันนี้ผมเลยเชิญทั้งสามท่าน มาพูดคุยมาสอบถามกัน
ที่รายการนะฮะเปิดปากกับภาคภูมิ คุณพ่อคุณแม่ของน้องก่อย่า
และท่านเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมว่าที่ร้อยตรีธนกฤษจิตอารีรัตน์
สวัสดีทั้งสามท่านครับสวัสดีครับท่านธนกิจครับ

สวัสดีคุณแม่สวัสดีคุณพ่อน้องก่อย่าครับ
ก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ

แล้วก็ต้องขออนุญาต พูดคุยหรือว่าสอบถามกันจริงกับคดีที่เกิดขึ้น
คุณแม่คุณพ่อพูดคุยกันได้เนอะในวันนี้
เรื่องราวคดีของของลูกชายเนาะ น้องก่อย่า
วันนี้ไปไปร้องขอความเป็นธรรมกับท่านธนกิจใช่ไหมฮะ

เรายังติดใจตรงไหนอะไรยังไงครับคุณแม่เกี่ยวกับคดีที่เกิดขึ้นกับทางน้องก่อย่า
ว่าทำคนเดียวจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ทำแบบรุนแรงเกินไป
กลัวว่าข้อหาจะไม่หนัก

อยากให้รับโทษถึงไหนฮะ

เดี๋ยวค่อยไล่เรียงนะแล้วก็สอบถามกัน

งสัยหรือว่าติดใจเกี่ยวกับคดีที่เกิดขึ้นมันมันพอมีทางที่จะจะยังไงไหมฮะ คือคือคือต้องเรียนอย่างนี้ครับว่านโย
จากทางสายใหม่ต้องรอดตั้งแต่เมื่อคืนนะครับผมก็ได้ประสานท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
ท่านพลตำรวจโทจีรพัฒน์ภูมิจิตรนะครับท่านก็เร่งรัดเมื่อคืนก็เอาตัวผู้ต้องหาได้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว นะครับครับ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
ของของของนิติวิทยาศาสตร์เป็นผู้ตรวจ แต่ถ้าเกิดยังสงสัยในเรื่องสาเหตุการตาย
นะครับหรือสาเหตุการเสียชีวิตว่าเอ่อเป็น
เป็นการเสียชีวิตอย่างใดก็ตามเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าผลพิสูจน์ของทางเจ้าที่
ตำรวจเนี่ยเขาเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเรายังสงสัยก็ยังสามารถที่จะยื่นที่
กระทรวงยุติธรรมให้ตรวจพิสูจน์ในในในครั้งต่อ ไปได้ อันนี้คือประเด็นที่อธิบายความอ่า ครับ
แต่ในส่วนที่เป็นเรื่องของคดีความเนี่ยนะครับผมก็ได้เอ่อ
พูดคุยกับทางท่านผู้บัญชาการแล้วนะครับท่านให้ความเป็นธรรมว่าคดีนี้เนี่ย
อย่างไรก็ตามเนี่ยโทษมันสูงสุดถึงประหารชีวิตอยู่แล้ว
นะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของคดีฆาตกรรมนะครับทีนี้เราก็จะให้ทางยุติธรรม
จังหวัดเนี่ยประกบช่วยเหลือดูแลทางนี้ด้วยนะครับว่าคดีความดังกล่าวเนี่ย
มันมีข้อสงสัยอะไรบ้างเช่น ก่อเหตุคนเดียวหรือเปล่า
หรือมีคนอื่นหรือเปล่าในทางการสืบสวนสอบสวนเนี่ย
เจ้าที่ตำรวจต้องเอ่อ ทำให้ ญาติผู้เสียหายเนี่ย
ได้รับความกระจ่าง ในประเด็นดังกล่าวนะครับครับ
นี่นี่ก็เป็นเป็นแนวทางที่ทางกระทรวงยุติธรรมเนี่ย
จะยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือแล้วก็หากถ้าเกิดกรณีดังกล่าวเนี่ย
ไม่สบายใจเกิดสมมุติว่าทราบว่ามีคนที่จะมีการข่มขู่หรือไม่อย่างไร
เราก็สามารถที่จะใช้ของกรมคุ้มครองสิทธิ์ในเรื่องของการดูแลเรื่องการคุ้มครองพยานได้ด้วยเช่นเดียวกัน ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราต้องบอกว่า ท่านสมศักดิ์ก็บอกมาว่าขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ
กับการเสียชีวิตของน้องนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยณขณะนี้เนี่ยนะครับ ครับ
แต่ว่าคุณแม่ผมขออนุญาตสอบถามคุณแม่คุณพ่อก่อนนะครับ
คุณแม่อัญชลีคุณพ่อสุธินนะฮะ เอาวันที่เกิดเหตุก่อนเนาะก็คือคืนวันอังคารใช่ไหม คืนวัน ใช่ค่ะ
คารที่ยี่สิบสามพฤศจิกายนคืนวันนั้นน้องก่อย่าออกไปทำงานแถวสวนลุมพินีใช่ไหมวันอังคารที่ยี่สิบสองเนี่ยที่ออกไปทำงาน ใช่ ค่ะ อ่าคืนอังคารยี่สิบสอง ใช่คืนอังคารยี่สิบสอง นะออกไปทำงานออกไปประมาณกี่โมงคุณแม่วันนั้น
ประมาณสามทุ่มค่ะ ค่ะ สามทุ่ม แล้ว หายเงียบไปเลยจนคุณแม่
เช้าวันพุธใช่ไหมเช้าวันพุธ เอ่อเขาออกไปทำงานเนี่ย
ส่วนใหญ่เราจะไม่ติดต่อกันจะติดต่อเอาแต่เวลาทำงาน
เขาจะจอยกันกับเพื่อน มันก็อยู่ตรงนั้นนะตรงนี้นะ ครับ
จะแค่ถ่ายรูปให้ดูอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าถึงเวลากลับบ้าน
เขาจะกลับมาประมาณตีสี่กว่าตีห้าอะไรแบบนี้
ก็ตัวเองตีห้าลูกมาถึงบ้านแล้วไม่เป็นไรถ้าเลยตีห้า
จะถามว่าแม่จะถามว่าลูกอยู่ไหนแล้วเขาจะตอบมา
ใกล้ถึงบ้านแล้วอะไรอย่างนี้ อันนี้คือชีวิตปกติโดยทั่วไป ใช่ค่ะ
คุณแม่มีลูกกี่คนฮะ น้องก่อย่าเป็น เป็น มีสองคนค่ะ เป็นคนเล็กค่ะ เป็นสาว
เป็นลูกชายคนเล็กซึ่งเป็นสาวประเภทสอง
ขออนุญาตฮะก็คือคุณแม่บอกว่าแปลงเพศเรียบร้อย
ก็มีพี่ชายอีกคนนึงน้องก่อย่าอายุยี่สิบเก้าทุกวันก็จะออกไปทำงานแบบนี้

คืนวันอังคารที่ผ่านมายี่สิบสองพฤศจิกายน ปกติที่ออกไปแล้ว
เช้าวันรุ่งขึ้นตีสี่ตีห้าต้องมา เช้าวันนั้นคือวันพุธยี่สิบสามพฤศจิกายน ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ ก่อย่ายังไม่กลับบ้านใช่ค่ะ บ้านอยู่แถวไหนนะครับคุณแม่
แถว วัดประยูนค่ะแถบ สะพานพุทธฝั่งทนนะคะ อ่าอันนี้แชทใช่ไหมฮะที่คุณแม่
ส่งไลน์ไปหา น้องก่อย่า ก็คือส่งไปตลอดเลยตั้งแต่ตีห้ากว่า ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็โทรไปด้วย ก็ปิดเครื่องปิดเครื่องตัวเองก็ใจไม่ดีแล้ว โทรไปด้วย
เพราะตามหลักลูกไม่เคยปิดเครื่อง ลูกไม่เคยปิดเครื่อง แล้วมันเลยเวลาตัวเองก็เช็คตลอด
ถึงมีข้อความอย่างนี้ตลอดนะคะว่าทักหาลูกอะไรอย่างเงี้ย
แล้วคุณแม่ทำยังไงต่อพอพอติดต่อไลน์ก็ไม่อ่านไม่ตอบ
ก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะว่าเบอร์อะไรลูกไม่เคยของเพื่อนไม่เคยให้
ตัวเองก็ไปค้นในเฟซ ในเฟซบุ๊กอะค่ะว่าใครคนไหนตัวเองก็จิ้มไปแล้วไปทักว่า
เห็นยาไหมอะไรอย่างนี้อยู่ด้วยกันไหมลูกบอกว่าเพื่อนของลูกบอกว่า
ติดต่อไม่ได้ประมาณห้าทุ่มแล้ว
เฟซบุ๊คของเพื่อนลูกใช่ไหมใช่ค่ะไปดูเฟซบุ๊คของก่อย่าใช่ค่ะ
เพื่อจะดูว่ามีเพื่อนคนไหนบ้างใช่ค่ะ
ก็เลยทักติดต่อเข้าไปทางแมสเซจเฟซบุ๊ค

เขาบอกว่านี่ก็ติดต่อก่อย่าไม่ได้ตั้งแต่ห้าทุ่มแล้วนะ
ประมาณห้าทุ่มเที่ยงคืนเนี่ยเขาปิดเครื่อง

เราอยากไปขอดูกล้องวงจรปิด
ว่าจุดนั้นที่ลูกอยู่จะมีใครมาหาลูกไหมมาคุยกับลูกไหม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะตัวเองก็ไปที่สอนอไปขอใบ
แล้วก็ไปกับเพื่อนลูกกันทั้งหมดสามคน ก็ไปหา
ตอนแรกไปที่เขตของ สำนักงานเขตในพื้นที่ ใช่ค่ะ
เพื่อจะขอดูกล้องวงจรปิด ใช่ค่ะแต่ดูไม่ได้เพราะว่ามันมืด
มันไกล คือเขาเขาให้ดูแล้วล่ะใช่แต่มันมองไม่เห็น ใช่ค่ะ
อ่ามันมองไม่เห็นนะไม่ใช่ดูไม่ได้คือมองไม่เห็นมัน
มันไกลมากมันมืด ใช่ค่ะมันมืดแถวนั้นรู้สึกที่น้องยืนอยู่
จะไม่มีกล้อง แล้วแล้วเห็นรถน้องไหม คือรถน้องเนี่ยยังจอดอยู่ที่เดิมใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ รถรถเก่งน้องก่อย่ายังจอดอยู่ที่เดิม แต่กล้องวงจรปิดที่แม่ดูเนี่ย
มัน ไม่มีเพราะไปไปตรงนั้นไม่ถึง ใช่ค่ะตัวเองก็เดินมา มันมืด
เดินแบบพอนั่งรถมาแล้วเดินเดินขอดูกล้องวงจรปิดตรงไหนมีตัวเองจะดูว่า
ตรงไหนที่สอดมาที่รถนี้ได้จังหวะมันไม่มีมันมีอยู่ที่หนึ่งตรงโรงแรมอะไรที่ตรงข้ามกับ
เนี่ยรถของน้องตรงเนี้ยอ่าแต่เขาไม่สามารถกล้องเขาที่จะมาแพน
แนดูรถลูกได้เขาแพนไปทางทางสี่แยกสามแยกอะไรตรงนี้ ก็มองไม่เห็นอีก
ใช่ค่ะ มองไม่เห็น ทั้งวันแม่ก็หากล้องวงจรปิด
แล้วเดินพอเดินไปคราวนี้ก็ไปที่สนไปห้องสืบไปบอกห้องสืบ
ว่าขอแบบห้องสืบดูอย่างเงี้ยค่ะ ห้องสืบเขาก็ทำให้ดู
กับเพื่อนเพื่อนลูกเขาทำกัน ก็เห็นเหมือนกันแต่ไกลแต่เราไม่ทราบว่าอะไรมั่งอะคะ
มันไกลไกลมากในจุดที่ลูกจอดรถนะแล้วตัวเองก็ถ่ายรูปรถลูกมาไว้ว่าลูกจอดอยู่จุดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่ยังมีแก้วน้ำใช่ค่ะยังวางทิ้งอยู่ใช่ แล้วกระเป๋าตังค์ลูกก็ยังอยู่ในรถ
ทรัพย์สินยังอยู่ในรถหมด รถล็อกไหม รถล็อกนะ ใช่ค่ะ รถล็อกค่ะ ใช่ค่ะ
ช่วงนั้นคุณพ่อไปด้วยหรือเปล่า คุณพ่อทำงาน อ่า เปล่าค่ะ ใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมครับคือคือที่คุณแม่เล่าให้ฟังเนี่ยนี่คือ
เช้าวันรุ่งขึ้นและตลอดทั้งวันวันนั้นซึ่งคือวันพุธ ใช่ค่ะ
แถวแถวย่านสวนลุมพินีท้องที่แถวนั้นพยายามตามหาร่องรอยของลูกสาว
ของลูกชายขออภัย ของน้องก่อย่าว่าหายไปไหน ค่ะ ค่ะ
ในขณะเดียวกันนะฮะในวันนั้นนะในช่วงเวลาเดียวกัน
ที่ คลองสองปฐุมธานีใช่ไหมแม่ ที่เจอร่างของน้องก่อย่าเนี่ย ค่ะ
เขาก็ไปเจอร่างของน้อง ลอยขึ้นไปแล้วไปติดใต้ถุนบ้านของชาวบ้าน
ก็แจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยแจ้งตำรวจสภคลองหลวงให้มาตรวจสอบ
ถ้าท่านผู้ชมจำได้เนี่ยวันนั้นเนี่ย
มันมีข่าวออกมา ว่าพบศพของ หญิงสาวประเภทสองท่านธนกิจ
มีร่องรอยแบบนั้นแบบนี้ค่ะมีร่องรอยการถูกทำร้ายแถวศีรษะอะไรต่างนานา
แล้วมีกุญแจรถค่ะเอกสารทรัพย์สินอย่างอื่นไม่มีค่ะ
ซึ่งคุณแม่ที่หาลูกชายอยู่ทั้งวันเนี่ยหาน้องก่อย่าอยู่ทั้งวันเนี่ย
ลูกสาวดีกว่าได้ครับแม่ผมผมขออนุญาตหาลูกสาวหาน้องก่อย่าอยู่ทั้งวันเนี่ย
ก็คือตอนนั้นก็ยังไม่ได้ข่าว ยังไม่ได้ข่าว ใช่ค่ะ ไม่ได้ไม่ได้ดูข่าวไม่ได้ดูอะไรไงฮะ
เที่ยวแต่จะหาลูก แล้วก็อยู่ที่สืบว่าดูกล้องวงจรปิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เผื่อใครเป็นญาติพี่น้องยังไงติดต่อสพคลองหลวงได้ คุณแม่คุณพ่อญาติพี่น้องบอก นั่งดูข่าวอยู่เหมือนกัน ค่ะ
ใช่ค่ะก็เห็นพอดี จำจำพวงกุญแจ ได้แต่ก็ยังไม่ชัด จนไปเห็น แหวน เห็น
กับข้อมือ ถึงได้รู้ว่าเป็นลูก เห็นจากข่าวในทีวี ใช่ค่ะ
เห็นแล้วคุณแม่ตามหามาทั้งวันแล้วพอเห็นตรงนั้นแล้ว
คิดว่าใช่เลยเหรอใช่เลยใจสลายไปเลยอะ
ก็ลูกตัวเอง อะไรที่เห็นแล้วชัดที่สุด
กุญแจรถหรือว่าแหวนหรือว่า กุญแจนี่ก็ชัดอยู่แล้วที่ชัดที่สุดก็คือแหวนกับ
กำไรข้อมือ นั่งดูข่าวทีวีอยู่เงี้ยหรอ
พอภาพภาพมาอะไรมา
ภาพมาตัวเองตอนแรกนอนนอนดูลูกสะพ้ายเห็น
แม่แม่นี่เหมือนของน้องเลย ก็บอกว่าปูอย่าพูดเล่น
ไม่เอาตัวเองก็เริ่มแบบไม่ดีร้องไห้แล้วแล้วพอถ่าย
เขาถ่ายให้เห็นอันนี้ชัด ชัดเลยเป็นของลูก
ตอนนั้นใจเราเป็นยังไงบ้าง บอกไม่ถูก มัน เหมือนสลายไปเลยอะ

หลังจากนั้นพอคุณแม่ดูข่าว แล้วทำยังไงต่อ
ก็ ถึงรู้เรื่องราวของลูกสาวของลูกสาว
มีการติดต่ออะไรกันด้วยใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยว ใช่ค่ะใช่
เดี๋ยวผมขออนุญาต พักครู่เดียวครับทุกผู้ชมครับ
ช่วงที่แม่ติดต่อแล้วได้คุยกับกู้ภัยที่เขาประสานมา
จนกระทั่งอีกวันหนึ่งถึงได้ไปเห็นร่างน้อง
เพื่อไปยืนยันตัวบุคคลกันค่ะอีกสักครู่กลับมาครับทุกผู้ชมครับ
เปิดปากกับภาคภูมิ ท่านผู้ชมครับตามกันต่อนะฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับน้องก่อย่านะครับ
คือหลังจากที่คุณแม่เห็นข่าวของน้องก่อย่าทางทีวีจำแหวนจำข้อมือที่เป็นสร้อยข้อมือ
จำกุญแจรถอะไรได้เนี่ย ก็เป็นจังหวะที่กู้ภัยเนี่ยเขาตามหาญาติเจอแล้วก็ติดต่อมาพอดี
ติดต่อทางทางหลาน ได้ทางหลาน ใช่ค่ะ ทางหลาน หลานชายใช่ไหม ที่คุณแม่เล่าให้ผมฟังเนี่ยนะฮะก็คือ
คือทางกู้ภัยก็ไม่รู้เป็นใคร แต่เพราะว่าเห็นเป็นสาวประเภทสองก็เลยไปดูในกลุ่ม ใช่ค่ะ
ที่จะมีกลุ่มสาวประเภทสองแล้วก็เทียบจากหน้าของของศพที่เจอค่ะจนอุ้ย
ใช่น้องก่อย่าแล้วค่ะเห็นบอกกู้ภัยคุยกับกับร่างของน้องก่อย่าใช่
คุยว่ายังไงนะแม่ เอ่อกู้ภัยอะเขาส่ง อ่าห้อง
ใช่ค่ะไม่ไปอ่าเขายังให้ดูส่งอะไรยังไงก็ไม่ไป
ใช่ดูอยู่เลยว่าส่งให้แม่นะแต่ไม่สามารถส่งให้ได้
ก็คุยกับร่างน้องว่าน้องน้องจะให้ส่งใครบอกใครสื่อสารของใครบอกพี่
จังหวะเขาก็ไปหาเจอพรเทพสรกุลเขาก็เลยกดไปนั้นพี่ชายเขา

ใช่ค่ะ ก็เลยกดไปแล้วทักไปส่งรูปว่ารู้จักน้องคนนี้ไหม
เขาก็บอกรู้จัก จังหวะดูข่าวทีวีพอดี กำ กำลังแบบใช่ค่ะ
แล้วทางทางนี้ก็โทรมาหาพอดีว่ามันใช่แล้วนะใช่ค่ะ
ก็เลยติดต่อไปยังสพคลองหลวง ค่ะแล้ววันรุ่งขึ้น
ก็ไปดูศพน้องที่โรงพยาบาล ในระหว่างนี้นะครับทุกผู้ชมครับ ใช่ค่ะ
ที่คุณแม่ของน้องก่อย่า ทราบข่าวเรียบร้อยคุณพ่อทราบข่าวเรียบร้อย
ญาติพี่น้องทราบข่าว อีกวันหนึ่งวันรุ่งขึ้นก็ ไปดู
ไปยืนยันศพน้อง ตำรวจสพคลองหลวงก็ไปจับคนร้ายได้พอดี ใช่ค่ะ
หลังจากไปแกะรอยภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นรถของคนร้ายเนี่ย
ขับผ่านไปแถวถนนที่เป็นคลอง แล้วแกะรอยจากรถ จนตามไปนู่นนะฮะ
หนีไปอยู่ที่บางแสน ที่ชนบุรี นี่ฮะนี่รถ แล้วพอได้ตัวมาเนี่ย
นายยุทธพลปิยะวิทยาการชื่อเล่นชื่ออาร์ตอายุสามสิบหกปีปกติเป็นไรเดอร์
ไปเที่ยวทะเลที่บางแสนชนบุรี ค่ะ ในวันที่คุณแม่กำลังตามหา
น้องก่อย่าอยู่ ในวันที่เจ้าหน้าที่เขาเจอร่างน้อง ลอยอยู่ในคลอง ใช่ค่ะ
ไปติดใต้ถุนบ้านของชาวบ้าน คนร้ายไปเที่ยวทะเล
สารภาพว่าทำร้ายน้อง ให้น้องเนี่ย โอนเงินผ่านแอปธนาคารให้
ซึ่งน้องโอนเงินไปให้เนี่ยพันสี่ร้อยบาท แต่ไม่หยุดนะฮะน้องโอนให้แล้วนะครับ ใช่ค่ะ
อย่าโอนให้แล้วนะฮะทำร้ายน้องต่อ แล้วเอาน้องเนี่ยไปทิ้งคลอง
วิธีการก็คือใช้ค้อนเนี่ยทุบน้องทุบที่ศีรษะ
แล้วช่วงที่เอาน้องไปทิ้งคลองเนี่ยเอาดัมเบลในรถมาแล้วพันโซ่
แล้วก็ลัดน้อง เพื่อจะถ่วงน้ำด้วย ไอ้พฤติการต่างๆที่ผู้ต้องหา
สารภาพมากับตำรวจ คุณแม่ได้ยินได้ฟัง
ตอนนั้นไม่ได้ดูเท่าไหร่เพราะตัวเองอยู่แต่ที่โรงพยาบาลอย่างเดียว
ไม่ได้มาสืบนี้ดูเอาตอนกลางคืนเลิกจากงานสวดศพน้องเข้าบ้าน
แล้วเปิดทีวีเห็นแบบข่าวนี้ทีก็จับได้
มันโหดร้ายเกินไปนะ โหดร้าย
คิดที่ฆ่าเขาและแถมเอาดัมเบลโซ่รัดคอเพื่อไม่ให้ศพน้องขึ้น ให้อยู่ข้างล่าง
แล้วน้องก็เห็นไหมขึ้นมาให้ ทุกคนได้รู้
ตอนที่แม่ไป ไปดูศพน้องที่โรงพยาบาลรู้ข่าวว่าเจ้าหน้าที่ได้ตัวคนร้ายหรือยัง
เอาช่วง ประมาณกี่โมง บ่าย แม่มารู้บ่าย แม่มารู้บ่าย ใช่ค่ะ
แต่ว่ามีญาติพี่น้องที่รู้เขาก็ไปไปรอเจอผู้ต้องหาเลยที่ ใช่ค่ะ
ตอนแรก ที่โรงพยาบาลเนี่ยค่ะอยู่กันหมด ที่สพคลองหลวงเลย
พอได้ข่าวว่าจับได้เขาก็แยก ไปที่ส สภกัน
แล้วตัวแม่ก็เฝ้าน้องอยู่นี่ ผมผมเข้าใจจิตใจเลยนะ
คือทุกคนแน่นอนว่าเจอเจอคนที่มาทำร้าย ลูกเราหลานเราแบบนี้
ไม่มีใครทำใจได้อะ บางคนถึงขั้นเข้าไปแบบพุ่งไปหา
คนก่อเหตุเลยหลานหลานสาวกับลูกชายที่เข้าไปทำ
ที่สพคลองหลวงใช่ไหม ใช่ค่ะ คนร้ายบอก คือเขา แม่
ที่ผมเห็นคือแค่ไอ้เงินพันสี่คุณค่าเขาขนาดนั้นเหรอ?

อันนี้ก็มีราคาสองหมื่นเจ็ด เอาแค่โทรศัพท์ แต่สร้อยเส้น
โทรศัพท์นี่โยนทิ้งน้ำนะ ไม่ได้เอาไป ใช่ค่ะ

นั่นนะคะ แค่นั้นเองอะ

เยี่ยมโหดอะไรขนาดนั้น

นั่นหมายความว่าตอนที่น้องก่อย่า ถูกนาย ยุทธพลทำร้าย
ก่อนที่จะโอนเงินให้และหลังจากโอนเงินให้แล้วเนี่ย
น้องแค่สลบไป ยังไม่ได้เสียชีวิต
เห็นที่ทางโรงพยาบาลเขาบอกนะ
คือถ้าถ้าฟังจากผลการชนะสูตรใช่ไหม
แล้วเอาไปโยนทิ้งคลองนั่นแหละ ทำให้น้องเสียชีวิตจากการจมน้ำ

น้องก็ไม่น่าจะแบบว่ามีกำลังอะไรที่จะ ขึ้นมาได้

อาจจะช้ำเชิมแบบอาจจะแบบหมดหมดเรี่ยวหมดแรง
คือทางคดีเนี่ยตอนนี้คุณแม่ติดใจอยู่สองอย่างใช่ไหม
หนึ่งก็คือข้อหาข้อหานะครับ

นายยุทธพลเนี่ยก็คือฆ่าผู้อื่นโดยกระทำการทารุณโหดร้าย
มีชิงทรัพย์ในเวลากลางคืนเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
แล้วก็ซ่อนเร้นหรือทำลายศพ แต่คุณแม่กังวลว่าข้อหา มันจะหนักถึงขั้นประหารชีวิตไหม
ที่คนร้ายบอกขอโทษขอโทษคุณแม่ได้ยินในข่าวใช่ไหม ไม่

ไม่อยากฟังไม่อยากดู ทำใจไม่ได้
เราจะไม่เปิดภาพอะไรตรงนี้มานะครับท่านผู้ชมครับ
เพราะว่าคุณแม่บอกไม่อยากฟังไม่อยากดูแล้ว
แต่ที่คุณแม่ ได้ฟังมาคุณแม่

มันไม่สะทกสถานมันพูดขอโทษกันง่าย

คุณพ่อคุณแม่แล้วก็ครอบครัวของน้องก่อย่าเนี่ย
กังวลว่าข้อหาที่แจ้งเนี่ย

อย่างเราเนี่ยมีโอกาสได้ทำคดีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเสียชีวิต
ลักษณะของการจมน้ำเนี่ยนะครับ
ถ้าหากว่าเป็นการเสียชีวิตก่อนที่จะนำศพเนี่ย
ไปโยนทิ้งน้ำนะครับ
ทางทางกายภาพก็คือเช่นปอดอะไรก็จะหยุดทำงานละ
ดังนั้นถ้าโยนลงไปในน้ำเนี่ย
น้องก็อาจจะไม่ได้หายใจอยู่แล้วใช่ไหมครับ
เพราะฉะนั้นพวกเศษดินเศษวัสดุที่อยู่ในน้ำมันจะไม่สามารถเข้าไปในร่างกายได้
อันนี้แสดงว่าเสียชีวิตก่อนที่จะ ถูกถูกโยนลงน้ำใช่ไหมครับ
แล้วก็แต่ในกรณีอย่างนี้ถ้าผ่าพิสูจน์มาได้นะครับ
แล้วพบว่าในปอดหรือว่าในหลอดลม
ในหลอดอาหารในกระเพาะยังคงมีเศษดิน
เศษอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของน้ำเนี่ยนะครับตรงตรงเนี้ยมันก็เป็น
พยานหลักฐานที่สำคัญที่เจ้าที่ตำรวจต้องต้องเอามาเอามา
เป็นพยานหลักฐานหนึ่งถ้าน้องเสียชีวิตลักษณะอย่างนี้แสดงว่า
น้องยังไม่ ไม่ตายในทันทีนะครับก็ถูกทำทำลักษณะนี้
ทีนี้กรณีข้อหาเนี่ยถ้าหากเป็นข้อหา ฆ่าผู้อื่น
นะครับ จนถึงแก่ความตายเนี่ยถ้ามันเป็นใน
ประมวลกฎหมายอาญามาตราสองร้อยแปดสิบแปดเขาก็อาจจะมีโทษประหารชีวิต
หรือมีโทษจำคุกตลอดชีวิตหรือจำคุกเนี่ยสิบปีถึงยี่สิบปี
อันนี้ก็จะเป็นฐานหนึ่งแต่ในกรณีอย่างเงี้ยผมมองว่า
มันก็น่าจะเข้าในเรื่องของประมวลกฎหมายอาญามาตรา
คือการฆ่าผู้อื่นเหมือนกันแต่ว่าเป็นการฆ่าโดยการทรมานตาม
วงเล็บห้านะครับว่าเป็นการฆ่าโทษเนี่ยมันจะประหารชีวิต
โดยการกระทำทารุณโหดร้าย อันนี้คือถึงประหารชีวิตโทษสูงสุดคือประหารชีวิต ถูกต้องครับถูกต้อง อันนี้คือ
ประหารชีวิตมันจะต่างกันกับสอง สองแปดแปด นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ครับ
ใช้ค้อนทุบอย่างนี้ใช่ไหมครับ
แล้วก็มีการทำร้ายเนี่ยอย่างเงี้ยลักษณะแบบนี้
แล้วน้องยังไม่ตายทันทีเนี่ยนะครับก็จับโยนลงไปในน้ำ
ได้ดิ้นหรือได้ช่วยเหลือตัวเองใช่ไหมครับบางทีถ้าเกิดว่าโยนไปธรรมดา
น้องอาจจะยังพอมีสติหรืออะไรที่ยังพอช่วยเหลือตัวเอง
แต่ถ้าเอาดัมเบลมัดอย่างเงี้ยครับ
มันเป็นเรื่องของการฆ่าผู้อื่นโดยการทรมาน
ซึ่งโทษสูงสุดคือประหารชีวิตนะคุณแม่

คุณแม่วันนี้ที่ทางคุณเอกพบเหลืองประเสริฐเพจสายใหม่ต้องรอดก็ประสาน
แล้วก็พาไปยื่นหนังสือกับท่านธนกิจด้วยเนี่ย
คุณแม่บอกทีแรกอยากจะให้มีการชนะสูตรใหม่อีกสักรอบนึงใช่ไหม

เพราะว่าศพน้องตอนนี้คือไปอยู่ที่โบสถ์
เพื่อรอพิธีพิธีฝังใช่ไหมฮะ

อย่างนี้เราจำเป็นอาจจะต้องจะต้องชนะสูตรอะไรอีกไหมฮะ

เราสงสัยสาเหตุการเสียชีวิต
แต่อันนี้มันตามตามสิ่งที่เกิดขึ้นนะ

ก็ค่อนข้างจะชัดอยู่แล้วว่าถูกผู้ต้องหาเนี่ย
เป็นคนฆ่าใช่ไหมครับใช้อะไรฆ่าใช่ไหมครับ
ฆ่าแล้ว การเสียชีวิตเนี่ย
น้องเสียชีวิตเพราะ ทางคุณหมอแจ้งว่า
ขาดอากาศหายใจก็แสดงว่าน้องเนี่ยคือจมน้ำ

ถ้าคุณคุณแม่ไม่ได้สงสัยอะไรในประเด็นสาเหตุการเสียชีวิต
ก็สามารถนำศพไปบำเพ็ญกุศลได้แต่ถ้ายังติดใจ
ก็อาจจะให้ทางนิติวิทยาศาสตร์ทีนี้ประเด็นที่ผมบอกว่า
มันควรจะต้องเอ่อขยายให้มันชัดเจนไปกว่านี้
นั่นก็คือว่าเขาทำคนเดียวหรือเปล่า อ่า

ว่าพฤติกรรมโหดร้ายขนาดนี้ทำคนเดียวได้หรือเปล่า ถูก
อันนี้คือเขาทำคนเดียวหรือเปล่าใช่ไหมครับ
อย่างนี้ครับแล้วก็ สิ่งที่ที่เขาทำไปทรัพย์สินที่ได้ไปเนี่ย
มีอะไรบ้างอย่างไรใช่ไหมครับแล้วก็แรงจูงใจในการที่
ทำไมถึงจะต้องฆ่าเนี่ยมันก็คงจะต้องเอ่อ
ทำให้สิ้นกระแสความในในเรื่องของพยานหลักฐานเพราะว่า
เขาอาจจะสู้คดีว่าทำด้วยวิธีอื่นวงจรปิด
มีครบไหมอย่างไรแต่ผมเชื่อเหลือเกินว่าทางเจ้าที่ตำรวจนะครับ
ท่านผู้บัญชาการเนี่ยท่านก็ คุยกับผมแล้วนะครับครับ
มีเจ้าหน้าที่ที่ มีความรู้ด้านกฎหมายเนี่ยเข้าไปควบคู่กันกับ
อีกอันหนึ่งก็คือว่าคุณแม่ก็ต้องยื่นเรื่องทางกระทรวงยุติธรรมเพื่อขอเงินเยียวยานะครับ
ยังคงมีทรัพย์สินหรือมีทรัพย์มรดกเนี่ย
เวลานี้ให้ทางพนักงานสอบสวนเนี่ย

ให้ฟ้อง ให้พ่วงคดีแพ่งเข้าไปด้วย

ผมขออนุญาตผมขออนุญาตพักแป๊บเดียว

เพราะน้องก่อย่านี่คือเสาหลักของครอบครัว

เดี๋ยวกลับมาคุยกันว่าเราจะช่วยเขาได้ยังไงบ้าง

รวมทั้งอีกคำถามหนึ่งท่านผู้ชมถามมาเยอะเลย

จะถึงประหารชีวิตไหม อีกสักครู่กลับมานะครับพักครู่เดียวครับท่านผู้ชมครับ ครับ
เปิดปากกับภาคภูมิ ท่านผู้ชมครับ น้องก่อย่าที่ถูกคนร้ายทำร้ายแล้วก็เสียชีวิตเนี่ย
นี่คือเสาหลักของครอบครัวนะฮะ คุณแม่คุณพ่อบอกว่าน้องก่อย่าดูแลคนทั้งบ้านเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ มีมีใครบ้างฮะที่บ้านที่ที่น้องก่อย่าดูแลอยู่
ก็มีแม่ มีพี่ชายพี่สะใภ้หลานอีกสอง ยายที่ คุณพ่อด้วย ยายแก่ อายุแปดสิบห้ากับลุงคือเป็นพี่ชายของแม่ครับ อืม
ผู้ป่วยนอนติดเตียงค่ะ โอ้โห คือคุณพ่อคุณแม่ก็ทำงานนั่นแหละแต่ว่ารายได้หลักเนี่ย คือน้องกอย่าที่ที่ดูแลครอบครัว

วันนี้ขาดเข้าไปนี่ แย่เลยใช่ไหม นอกจากความสูญเสียความโศกเศร้าเสียใจ
แต่ว่าคนทั้งบ้านเนี่ยมันเหมือน มันเหมือนแตกสลายเลยใช่ไหมเห็นคุณแม่บอก
ใช่ แล้วสงสารลูกอะทุบอะไรเขาขนาดนั้นเขาจะเจ็บปวดแค่ไหน
ตอนนี้น้องทำพิธีที่โบสถ์ใช่ไหมฮะ ใช่ค่ะ
ถ้าตามกำหนดก็คือวันจันทร์ใช่ค่ะจะมีพิธีคืนนี้ คือสวดเป็นคืนที่สองเดี๋ยววันเสาร์ก็คืนที่สาม
แล้วก็พักวันอาทิตย์วันจันทร์ก็เอาไปฝัง ทีนี้ อย่างคุณแม่บอกอะเรื่องทางคดีอาญาเนี่ยตำรวจเขาแจ้งหมดแล้วว่าข้อ ครับ
หา ในนายยุทธพลเนี่ยจะโดนอะไรยังไงบ้างเนี่ย ครับ แต่
เรื่องทางทางการเยียวยาต่างเห็นวันนี้ที่ไปยื่นหนังสือ ครับ
กับทางกระทรวงยุติธรรมด้วยใช่ไหมครับครับคือณขณะนี้ต้อง
บอกอย่างนี้ครับว่าเรามีพระราชบัญญัติค่าตอบแทนค่าทดแทน
และค่าเสียหายแก่จำเลยในคดีอาญาในเรื่องของการที่
น้องไม่ได้มีส่วนร่วมในการกระทำความผิดและเสียชีวิต
ครับก็จะมีสูงสุดคือจากหลายๆส่วนนะครับค่าปลง
ศพเอ่ยค่า ขาดประโยชน์ทั้งหลายก็จะอยู่ในวง
เงินประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาท อันนี้คือส่วนที่
จะได้รับตามพระราชบัญญัติอยู่นะครับแต่ในส่วนที่
เป็นเรื่องของการฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายกับทางเอ่อ
จำเลยในครั้งนี้นะครับเผื่อว่าจำเลยเองอาจจะมี
ทรัพย์สินหรือมีอะไรอย่างอื่นเนี่ยก็อยากให้ทางคุณแม่

นะครับให้เขา ดำเนินการในเรื่องของเรียกค่าเสียหาย
ในคราวเดียวกันกับทางคดีอาญาไปเลยนะครับมันก็จะท
ให้ ง่ายขึ้นนะครับในการเรียกร้องค่าเสียหายในส่วนนี้ด้วยนะครับ
ก็ทำไปแต่เดี๋ยวผมยังไงก็ตามผมก็จะให้ทางยุติธรรมจังหวัดเนี่ย
เขาช่วยเน้นย้ำในเรื่องนี้ด้วยก็แล้วกันนะครับจะได้สืบในส่วนนี้
แต่ทีนี้พอกลับมาท่านเป็นเรื่องของการที่จะต้องให้ทางเจ้าที่ตำรวจสอบประวัติซ้ำอีกนะครับ
ว่าเคยก่อเหตุอะไรมาบ้างหรือไม่อย่างไรอันนี้เป็นเรื่องที่
ท่านแบบโอ้โหถามมาทุกเนี่ยท่านก็ท่านผู้ชมถามมาเยอะเลยว่า
อย่างนี้จะถูกประหารชีวิตจริงไหม ครับคือต้องต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าโทษ
ประหารชีวิตเนี่ยเรายังมีอยู่ นะครับแต่ว่า ในเรื่องของการขั้นตอนทั้งหลายทั้งทั้งปวงเนี่ย
ก็ต้องต้องอยู่ในว่าเรื่องของพฤติกรรมเคยการเคยก่อเหตุแบบนี้มาก่อนหรือไม่อย่างไร
หรือว่าเป็นทำโดยเขาเรียกว่าทำโดยสันดารทำโดยเป็นนิสัยไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของทางกฎหมายนะครับก็คงเข้าเข้าสู่กระบวนการ
อันนี้เดี๋ยวเราเราจะดูแต่ว่าหากสมมุติว่านะครับเอ่อ
เขาเกิดได้รับโทษในวันหนึ่งติดคุกอาจจะสิบปียี่สิบปี สามสิบปีอะไรก็แล้วแต่
แล้วออก มาอย่างเงี้ยหรอ นะครับแต่เกิดจะต้องพ้นโทษออกมาเนี่ยนะครับ
ท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์เทพสุธินท่านก็ทำกฎหมายอีกหนึ่งตัวไว้ก็คือกฎหมายป้องกันการกระทำความผิดซ้ำ
นะครับหากมันมีอย่างเนี้ยแล้วเขาเคยก่อเหตุอีกหรือว่าเคยมีคดีเก่าอยู่เนี่ย
ออกมาเราก็จะใช้กำไล อี เอ็ม เนี่ยล็อกตัวติดเขาไว้เนี่ย
อย่างน้อยไม่ไม่น้อยกว่าสิบปีถามว่าอันนี้มีไว้มีประโยชน์เป็นประโยชน์อย่างไร
ก็คือว่าอย่างน้อยสุดไอ้คนลักษณะแบบนี้ที่ก่อเหตุอย่างนี้เนี่ย
ไปไหนมาไหนเนี่ยนะครับเราก็จะต้องแจ้งให้เจ้าหน้าที่บ้านเมืองที่อยู่ในพื้นที่ตรงนี้ได้รับทราบ
นะครับว่ามีคนแบบนี้เป็นบุคคลอันตราย
จะทำให้เขาเนี่ยใช้ชีวิตที่ลำบากยากขึ้น และเราก็จะมีสังคมที่อย่างน้อยที่สุดก็ปลอดภัยมากขึ้นนะครับว่า
เอ่อเขาไปที่ไหนเราก็จะรู้แล้วเราก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่ของ
กรมคุมประพฤติเนี่ยมอนิเตอร์สิ่งเหล่านี้อยู่ครับ คือคือผมฟังพฤติกรรมของคน

อยู่คนเดียว ตอนนั้นเพื่อนๆยังไม่ได้มากัน
คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย คุณแม่เพื่อนเพื่อนของน้องก่อย่าเขา
ตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างเขา เขาก็เสียใจกันทุกคน

ใช่ค่ะเขาสงสารน้องมากไม่น่ามา เจอแบบนี้ อืม
อย่าลืมที่ที่ทางท่านธนกิจบอกนะ
คือทางคดีอาญาในปัจจุบันเนี่ย
เขาสามารถ แจ้งเรื่องเรียกค่าเสียหาย
กับผู้ที่ถูกกระทำไปพร้อมกับคดีอาญาได้เลย
ไม่ต้องไปฟ้องแพ่งแยกใช่ไหมครับ
คือการฟ้องแพ่งก็ดำเนินการได้
แต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยณขณะนี้นะครับ

ก็ใช้ลักษณะอย่างนี้เพื่อสารจะได้ลงโทษ
นะครับแล้วก็อาจจะมีเรื่องของการให้ชดเชยเยียวยา
ในเรื่องของความเสียหายตรงนี้ที่เกิดขึ้น

อันนี้มันก็จะเป็นเรื่องที่สะดวกมากยิ่งขึ้น
แต่หากว่าเราดูแล้วไม่พอใจกับการที่จะมีอยู่
เราก็สามารถที่จะฟ้องต่างหากเป็นคดีแพ่งได้อีกเช่นเดียวกันครับครับ
คุณแม่มีอะไรที่ยังเป็นห่วงหรือว่ากังวลอยู่อีกไหม

ไม่ค่ะได้ท่านรับปากก็ขอบคุณมากเลยค่ะ ครับ
แค่นี้ก็สบายใจขึ้นเยอะเลย
จากนี้ไปก็คงจะต้อง สู้แล้วก็เข้มแข็งนะเนาะ
อย่างน้อยก็ก็เพื่อน้องก่อย่า
ที่จะทำให้เขาได้เป็นเป็นครั้งสุดท้าย
ผมเชื่อว่าน้องก่อย่าถ้าถ้าเขาดูอยู่เขาก็อยาก
อยากเห็นคุณแม่ เข้มแข็ง
ได้คุยอะไรกับน้องหรือคิดอะไรไปถึงน้องบ้าง
หลังจากที่ที่ไปเจอร่างน้องแล้วเนี่ย

ให้ลูกไปสบายไปเป็นนางฟ้าหรืออะไรก็ได้
ลูกแม่อยู่ได้ แต่ก็คิดถึงลูกตลอด
เราเคยอยู่ด้วยกันคุยด้วยกันหัวเราะด้วยกัน
กินข้าวอะไรด้วยกัน ตลอดเวลาเลย
ไปทำงานแล้วก็มาขอพร

ขอให้รวยเฮงปังขับรถปลอดภัยนะลูก
หลานสาวก็โวยพรเขาเป็นอย่างนี้มาตลอดทุกวัน
ต่อไปนี้ก็ไม่มีเขาแล้ว
แสดงความเสียใจด้วยจริงนะครับ
คุณพ่อคุณแม่แล้วก็ครอบครัวของน้องก่อย่านะครับ
คือวันนี้ถ้าทำให้สะเทือนใจอะไรยังไงผมต้องผมต้องกราบขอโทษจริง
แต่ว่า วันนี้ที่ที่ได้มาคุยกันเนี่ยเพราะว่า คุณพ่อคุณแม่
อยากจะได้คุยกับทางท่านธนกิจกระทรวงยุติธรรมด้วย
เพราะว่าเขายังกังวลเรื่องของคดีความแล้วก็การช่วยเหลือต่างอยู่
ซึ่งณขณะนี้คุณแม่บอกว่า ก็เข้าใจแล้วก็สบายใจ
ตรงเรื่องตรงส่วนของคดีแล้วใช่ค่ะ
ขอบคุณจริงครับแล้วก็แสดงความเสียใจด้วยจริงครับ

ขอบคุณพี่ธนกิจครับ ครับ ท่านผู้ชมครับ
ผมก็ได้แต่พูดว่าหวังว่าจะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับใครอีก
ขออย่าให้มีคนแบบนี้อยู่ในสังคมอีกเลย
ที่มันมาทำร้ายน้องก่อย่าแบบโหดเยี่ยมเหลือเกิน
ให้ใครต้องโชคร้ายต้องมาเจอแบบนี้อีกเลย
ขอให้ติดคุกนานหรือว่าถึงขั้นประหารชีวิต
เหมือนที่คุณแม่น้องก่อย่าบอกเอาไว้เลย

พบกันใหม่วันจันทร์หน้าบ่ายสามครึ่งฮะ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป